ในข้อหาเมาแล้วขับช่วงเทศกาลสงกรานค่ะ
สารจังหวัดขอนแก่นเขามีคำสั่งมาเลย
ให้ติดกำไรอิเล็กทรอนิกส์เพื่อควบคุมความประพฤติ
ก็ทยอยกันมารายงานตัวที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดขอนแก่น
รับทราบข้อปฏิบัติแล้วก็ติดกำไรอิเล็กทรอนิกส์กันทั่วหน้าเลยนะคะ

ซึ่งช่วงเทศกาลที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ขอนแก่นมีผู้กระทำผิดข้อหาเมาแล้วขับ
แล้วถูกสารตัดสินไปแล้วเนี่ยสามร้อยห้าสิบแปดคนนะ
คนที่ต้องติดกำไรอิเล็กทรอนิกส์เพื่อควบคุมความประพฤติเนี่ย

พอสวมกำไรแล้วจะมีข้อห้ามค่ะ
นั่นก็คือห้ามออกนอกเคหสถาน
ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้นนานเจ็ดวัน
ส่วนช่วงเวลาอื่นก็สามารถออกไปทำงาน
ปฏิบัติภารกิจได้ตามปกติ

และตั้งแต่สี่ทุ่มลากยาวจนถึงตีสี่
นอนอยู่บ้านไปยาวไม่ต้องออกไปไหนค่ะ

เมืองนอกเขาใช้กันเพราะว่าเขาคุกมันพื้นที่มันมีที่จำกัด
เขาก็จะพยายามหลีกเลี่ยงไม่เอานักโทษเข้าคุก
ก็ใช้กำไรความประพฤตินี่แหละเหมือนกักบริเวณไว้ในบ้าน
ถ้าออกนอกบ้านเมื่อไหร่ปุ๊บสัญญาณวิ่งหาทางตำรวจเลย
พักผ่อนยาวไปนะพักผ่อนกันไป นะ